ส่วนใครจะไปเที่ยวบางแสนดูตรงนี้แล้วก็ฟังตรงนี้ดีๆนะคะ
เพราะว่านายกตุ้ยนายกเทศมนตรีเมือง บางแสนเมืองแสนศุกร์
แต่เชื่อแน่ว่าน่าจะเป็นผลดีสำหรับใครที่จะไป
เพราะว่ามีการกำหนดเก้าอี้นะคะไม่เกินตัวละห้าสิบบาทเป็นเก้าอี้ชายหาดแบบนี้
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของเนี่ยจะมาตื้อจะมาถามจะมากดดันให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้แล้วนะ

บางทีมีการแบกอะไรไปกุ้งทอดปูทอดไป

เออเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวจะแถมให้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรแล้วก็ไม่ยอมไป
เจ้าเดียวไม่พอมารุมกันเนี่ยโอ้โหมันก็แบบเกินไป

นายนรงชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรี
โพสต์ประชาสัมพันธ์กฎกติกานักท่องเที่ยวชายหาดบางแสนใหม่

ว่าเทศบาลเนี่ยเขาได้รับเรื่องร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ว่าถูกรบกวนจากผู้ประกอบการชายหาด

บางครั้งถูกพ่อค้าแม่ค้ากดดัน
เขาก็เลยขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการชายหาด
ตื้อห้ามกดดันให้สั่งอาหารในต่อไปนี้นะคะ
ส่วนราคาของการเช่าเก้าอี้ผ้าใบเนี่ย
เขาก็มีการประกาศให้ราคาเช่าเนี่ยนะคะ
สูงสุดเนี่ยไม่เกินห้าสิบบาทต่อเก้าอี้หนึ่งตัว

เฉพาะค่าที่นั่งยังไม่ได้กินอะไรเลย

แต่ห้าสิบโอเคก็ดีควบคุมราคาไว้
กำลังดีนะคะไม่เกินห้าสิบบาทต่อเก้าอี้หนึ่งตัว
ส่วนราคาอาหารก็ให้เป็นไปตามที่เทศบาลประกาศไว้
ยกเว้นอาหารทะเลก็ให้เป็นไปตามราคาตลาด
แต่ว่าขอให้นักท่องเที่ยวไปสอบถามราคาจากผู้ประกอบการ
ก่อนการซื้อนะคะไปตกลงกันให้ดีว่าอะไรขายเท่าไหร่
เพื่อป้องกันปัญหาการเข้าใจผิดของราคาอาหารทะเล

ขณะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะห้ามประกอบอาหารทุกประเภทบนชายหาด
ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างส้มตำยำทอดอะไรประมาณแบบนี้
คือน่าจะทำให้ให้ซื้อแถวนั้นเอาอย่าไปประกอบอาหารเองนะคะ
แต่ว่าอนุญาตให้นำเครื่องดื่มเข้ามาทานได้แต่ก็ต้องรักษาความสะอาดด้วย
แต่บางทีเราชอบบรรยากาศแบบไปแล้วเอาเสือปูมากกว่าเนอะ

แล้วก็มีกระติบข้าวเหนียวมีหมูทอดไปนะ

พ้นโควิดไปก่อนอาจจะกลับไปทำได้